แต่ว่าไปเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติกันหน่อย
พูดถึงอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธารา

และแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อปากการังด้วย
ซึ่งปากการังเขากวางมีอยู่เป็นจำนวนมาก
ทำให้จะต้องปิดอุทยานแห่งชาตินี้นะคะ
เพื่อที่จะสำรวจปากการังแล้วก็เร่งฟื้นฟูอนุรักษ์

คุณพยุงศักดิ์การสมเกตลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะ

บริเวณหมู่เกาะพีพีโดยเฉพาะเกาะยุงจังหวัดกระบี่
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เคยเปิดให้นักท่องเที่ยว
แห่ชมความสวยงามใต้ท้องทะเลเป็นเวลานาน
จนทำให้แนวปาการังเหล่านี้ได้รับผลกระทบเสียหายเป็นอย่างหนัก
แนวกำลังบริเวณที่เกาะยุงจุดนี้นะครับ
ก็เห็นได้ว่าบางส่วนปะการังก็มีการฟื้นฟูแล้ว
บางส่วนก็ยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่นะครับเนื่องจากบริเวณจุดนี้เอง

แต่ว่าก็ได้สร้างความเสียหายให้กับแนวปะการังเป็นจำนวนมากนะครับ
สาเหตุจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมจะเข้าไปคุยกับอาจารย์ธรครับ
ที่ดำน้ำดูแนวปะการังของทีมข่าว
ได้รับผลกระทบตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
คือแนวปะการังบริเวณนี้นะฮะเมื่อประมาณสองปีกว่าเนี่ย
ไม่มีปะการังเลยตายหมดนะฮะปะการัง

เราให้ปิดไม่ให้มีการท่องเที่ยว
เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติเนี่ยสามารถฟื้นฟูตัวเองได้
ซึ่งวันนี้เนี่ยสองปีผ่านไปเรากลับมาดู

ใต้จุดที่ผมอยู่เนี่ยมีแต่

รมชาติให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ เมื่อเราปิด

เพื่ออนุบาลปาการังที่เสื่อมโทรมให้กลับคืนมา
โดยมีภาคเอกชนอย่างสิงห์เอสเตจ

ร่วมฟื้นฟูระบบนิเวศและการคืนสมดุลให้กับธรรมชาติ
บริเวณอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
ด้วยการปลูกต้นพีพีและต้นเสมขาวเพื่อเพิ่มธรรมชาติ
พร้อมทั้งปลูกปากการังด้วยวิธีขยายพันธุ์
โดยใช้ชิ้นส่วนทางธรรมชาติซึ่งมีอัตราการขยายพันธุ์ที่ดีกว่าเดิม
บริเวณเกาะยูงและปล่อยปลาการ์ตูนสีส้มขาว
บริเวณเกาะบิดะในที่มีดอกไม้ทะเล

เพื่อให้ปลาสามารถดำรงชีวิตและแพร่พันธุ์ได้
ด้วยการมอบเรือยางตรวจการหนึ่งลำเพื่อให้ดูแลเกาะยุง
และมอบทุ่นจอดเรือจำนวน ยี่สิบ ลูก เพื่อใช้ในการสนับสนุนการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ในการที่เรามามีโอกาสทำธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะทางด้านทางทะเลเนี่ย
ก็เลยทำให้นโยบายของเราส่วนหนึ่ง
ก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
นั่นก็เป็นเป็นที่มาของการที่เรามาทำโครงการวันนี้
หรือว่าโตไวที่เรากำลังทำอยู่วันนี้ครับ

หลายโครงการที่เรากำลังคิดจะคิดจะทำ
ให้ให้มันมีความสมบูรณ์แล้วก็ยั่งยืน
ที่กำลังได้รับพิจารณาเพื่อไว้ในแผนปฏิรูปประเทศ
โดยมีเป้าหมายลดความเสียหายของปากการัง
ให้เหลือน้อยกว่าร้อยละสี่สิบภายในห้าปี
และลดน้อยลงกว่านั้นภายในระยะเวลาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
โครงการ พี โมเดลเข้ามานะครับ
ก็ทำให้การดำเนินการต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในเรื่องของกำลังคนเจ้าที่มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น
ได้มีการอบรมมีการฝึกฝนต่างๆนะครับ
ก็ทำให้การดำเนินการ มีประสิทธิภาพ
เมื่อเรามีคนมากขึ้นมีกำลังเจ้าที่มากขึ้น
ก็สามารถตรวจตาที่อย่างทั่วถึงนะ

ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกภาคส่วนให้ความสนใจ
หลังจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยว
ตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติให้มากขึ้น
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วจะไม่มีปากการัง
เหลือไว้ให้ลูกหลานได้ชมความสวยงามใต้ท้องทะเลไทย
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน